คุณผู้ชมฮะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
มาแนะนำวิธีการในการที่จะรับมืออย่างไร
เกษตรกรท่านนี้เป็นคนรุ่นใหม่
แต่ว่ายังยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
หลักเกษตรผสมผสานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดผลสำเร็จสู่พี่น้องประชาชนสู่พี่น้องชาวบ้านด้วยนะฮะ

นี่แหละครับแปลงผักนานาชนิดสวนผลไม้ต่าง
รวมถึงสวนไผ่โรงเรือนเพาะเห็ดแล้วก็บ่อเลี้ยงปลา
เป็นพื้นที่บ้านหนองบัวชุมที่หมู่ห้าตำบลนาภูอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคามนะครับ
โดยคุณพงพัฒน์แก้วพนาวเจ้าของฟาร์ม ซึ่งนับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่ามุ่งมั่นทำเกษตรผสมผสาน
หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพร้อมนะฮะที่จะถ่ายทอดความรู้และก็สร้างเครือข่ายสมาชิกในหมู่บ้าน
ให้เดินตามรอยพ่อหลวงเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนในช่วงฤดูแรงแบบนี้
จะทำอย่างไรบริหารจัดการสวนบริหารจัดการไร่ของท่านอย่างไร
ให้ได้ผลผลิตที่ไม่ได้รับผลกระทบจากภัยแรงนะครับ
ก็เลยแนะนำแบบนี้เรื่องของการใช้น้ำ
เพื่อที่จะดูแลผลผลิตโดยเฉพาะพืชผัก
ด้วยระบบน้ำหยดและระบบน้ำพ่นหมอก
หรือว่าการฉีดน้ำให้เป็นฝอยละเอียดเพื่อช่วยลดความร้อน
แต่เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของเวลา
ในการให้น้ำกับพืชผักนั่นเองนะครับ
มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำการเกษตร
ในรูปแบบก็คือการใช้น้ำหยดประหยัดน้ำ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการฉีดพ่นหมอก
เพื่อจะให้พืชผักเราเนี่ยคลายความร้อนไปด้วยนะครับ
แต่อย่างหนึ่งก็คือเราต้องคำนึงถึงโครงสร้างดินก่อน

พืชก็เจริญเติบโตได้เหมาะสมในช่วงเดือนเมษา
หรืออากาศร้อนของประเทศไทยเรานะครับ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้พืชผลผลิตจะเป็นยังไงบ้าง

พืชผลก็จะมีปัญหาในเรื่องของการชะงักการเจริญเติบโตหรือแขกแกรนนะครับ
ต้นเล็กหรือสองก็คือใบเขาจะไหม้นะครับ

ก็เผยเคล็ดลับแหละครับว่าเกษตรกรเราต้องเตรียมความพร้อม
รับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนและภัยแรง
โดยเฉพาะเมื่ออุณหภูมิเกิน สามสิบ องศาเซลเซียส

โดยปรับเวลาของระบบพ่นหมอกให้เหมาะสมกับสภาพอากาศช่วงนั้นนะครับ
ก็ใช้เวลาในการพ่นหมอกครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
หมอกฟุ้งกระจายแบบนี้ให้ความชุ่มชื่นนะครับ
ให้มีความถี่ที่ สิบ นาที
คือ สิบ นาทีเนี่ยพ่นทีสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ
แล้วก็คอยสังเกตว่าพืชผักเกิดอาการเหี่ยวหรือไม่
หากพบว่าพืชผักเหี่ยวเอาล่ะต้องปรับหน่อย

แต่ถ้าไม่เหี่ยวนะฮะก็ให้ขยายเวลาออกไปนะฮะ
หมายถึงขยายเวลาเว้นระยะในการพ่นน้ำออกไป
จากเดิมสิบนาทีพ่นสัก สิบถึงสิบห้า วินาที
ถ้าพืชผักรับได้ไม่เหี่ยว
คุณก็ขยายไปเลยสัก ยี่สิบ นาทีให้พ่นสักครั้งหนึ่ง
ก็ดูความทนทานของพืชผักด้วยนะครับ

ติดไว้ที่สวนที่ไร่เลย

แล้วก็คอยไปดูว่านี่มันกี่องศาแล้ว
บางทีจะขึ้นไป สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว

พ่นก็พ่นเป็นหมอกน้ำก็จะได้ใช้น้อยลง
เพราะว่าถ้าปกติถ้าเรายืนรถนะ

แล้วก็ยังแบ่งน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี
และที่สำคัญพืชผลก็จะออกตลอดทั้งปีด้วย

ใช้น้ำพอประหยัดประหยัดนะฮะ
ครับนี่แหละฮะปลูกพืชสู้แรงฮะ